มาดูประเด็นดราม่าทุเรียนกันต่อนะคะ

คือพ่อค้าขายทุเรียนที่เป็นดราม่าที่บอกว่า

แต่ถ้ากินไม่หมดเนี่ยต้องโดนปรับหนึ่งพันและจ่ายเท่าที่กินไป

เคยมีผู้หญิงไปกินแล้วก็จ่ายไม่ได้

ทีนี้เนี่ยพ่อค้าคนนี้เนี่ยเขาขายทุเรียน

เป็นของผู้หญิงอีกคนนึงที่เปิดร้านขายอยู่

บอกว่าจบได้ไหมไอ้ดราม่าเรื่องทุเรียนเนี่ย

ก็คือนางสมคิต
ชื่อว่านางสาวสมคิตกฤษณพูดอายุห้าสิบสองปีค่ะ
ต้องบอกก่อนว่าพ่อค้าเนี่ย
คนนี้พ่อค้าเนี่ยชื่อว่านายชัยชนะเกิดดีนะ

ทุเรียนอยู่ริมถนนปากร่วมบ่อวิน
ก่อนถึงแยกสามปักร่วมในตำบลเบาะวิน

จนเป็นที่วิภาควิจารณ์ในโลกโซเชียลเยอะแยะ
ล่าสุดพอเราไปดูหลังจากเกิดกระแสขึ้นมามากมายเนี่ยนะคะ
ร้านของนายชัยชนะเนี่ยปิดเงียบเลย
ไม่มีลูกจ้างและนายชัยชนะก็ไม่อยู่ด้วย
เราก็เดินเลยไปสักกิโลนึงไปถามเจ้าของทุเรียน

เขาบอกว่าส่วนตัวรู้จักกับนายชัยชนะมาประมาณปีนึงแล้ว
ก็ให้นายชัยชนะเนี่ยเอาทุเรียนของเธอไปขาย
ก็ปรากฏว่าทุเรียนขายดีมากเลยนะแล้วก็มีกำไรมากด้วย
นายชัยชนะก็เลยเกิดไอเดียว่าเราควรจะคืนกำไรให้กับลูกค้าบ้าง

ทุเรียนหมดสี่กิโลกรัมรับเงินสดห้าพันบาท
นางสาวสมคิตบอกว่าวันแรกที่ทำนะ
กระแสตอบรับดีเลิศดีมากทุเรียนขายได้เยอะเลย
แต่ดันเกิดกระแสดราม่าตามมาจนได้สุดท้ายก็เลยกลายเป็นเหตุบานปลายแบบนี้
บอกว่าเรื่องนี้มีการคุยกับนายชัยชนะแล้วล่ะ
ซึ่งนายชัยชนะก็บอกว่างั้นขอแยกทางออกไปก็แล้วกัน
ให้เหตุผลว่าไม่อยากทำให้เธอเดือดร้อน
ส่วนเรื่องส่วนตัวของนายชายชนะที่เกิดขึ้นที่มีคนไปขุดขุดกันมาเนี่ย
นางสาวสมคิตบอกว่าไม่ขอออกความคิดเห็นกันแล้วกัน
กินคนเราอะ ตัวเองทำได้ ใครเขาก็จ่ายที่ตัวเองทำไม่ได้แล้วให้ทำไงพอทำไม่ได้ก็ไปดราม่าใส่เราหาว่าเราไม่บอกกติกาชัดเจนไม่นู่นไม่นี่ไม่นั่นเอ้า คนเราถามว่าคุณไม่รู้กติกาคุณมานั่งแข่งกับเขาได้ยังไง
ส่วนลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดก็ยังคงแวะเวียนมาถามหาโปรโมชั่นนี้อยู่นะคะ
เพราะนึกว่าร้านยังจัดโปรโมชั่นอยู่
ทีนี้ถามว่าเอาแล้วพอเกิดกระแสแบบนี้
เจ๊สมคิดขายทุเรียนเป็นไงยังโอเคขึ้นอยู่ไหม
เขาบอกโอเคเหมือนเดิมทุเรียนยังอร่อยเหมือนเดิม

ทุเรียนมันอร่อยคนชอบเขาก็ทานกัน
แต่วิธีการเอาให้มันถูกต้องอะไรอย่างนี้นะฮะ